จากนี้ทุกความเคลื่อนไหวของทุกกลุ่มการเมือง

ออกแถลงการนะครับโดยมีเนื้อหาระบุบอกว่า
จะเพิ่มความเข้มข้นในการ

ระดับการชุมนุมและมีแนวโน้มการใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะฮะ
ลงการฉบับนี้พลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุถึงเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองว่า
รัฐบาลและทุกฝ่ายกำลังร่วมกันหาทางออก

บนพื้นฐานของกระบวนการตามกฎหมาย
แต่สถานการณ์ดังกล่าวยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น
และยังมีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่การใช้ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปอาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ
และสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
รวมทั้งความสงบสุขปลอดปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไป
รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคงจึงมีความจำเป็น
ต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ
โดยจะใช้ กฎหมายนะครับทุกฉบับทุกมาตราที่มีอยู่
ดำเนินการ ต่อผู้ชุมนุมที่กระทำความผิด
ฝ่าฝืนกฎหมายและเพิกเฉยต่อการเคารพสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น
โดยจะดำเนินคดีต่างๆให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมที่สอดคล้องกับหลักสากล
แถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีมีหลายฝ่ายตีความครับ
ตีความบอกว่าการให้ใช้กฎหมายทุกฉบับและทุกมาตราเนี่ย
ส่งสัญญาณนะครับ ให้นำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้กับกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่นั้น
คนที่ตอบก็คือพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยในฐานะท่านเป็นรองโฆษก
ขออภัยครับในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ระบุว่า ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมทุกรายที่กระทำผิดในทุกข้อหาอยู่แล้ว
รวมถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะนำมาใช้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติการและเจตนาของผู้กระทำนะครับ
หากกระทำผิดก็จะมีการนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อขอดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
คือก่อนหน้านี้นะครับ มีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงและไม่ใช้
เพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขของการชุมนุมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยนะฮะ
แต่ดูสัญญานี้แล้วอาจจะเจ้าหน้าที่อาจจะใช้แล้วล่ะ อ่าท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นยังไงฮะ เออ ค่ะ
ทนายอานนท์นำพาแกนนำกลุ่มราษฎร หกสิบสาม ค่ะ หลังจากที่นายกออกแถลงการเมื่อวานนี้ครับ
ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะช่วงเกือบเที่ยงแล้ว
ทนายอานนท์ค่ะออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้เลยนะคะ
บอกว่าพลเอกประยุทธ์ประกาศชักธงรบกับประชาชน
ข้าราชการที่ยังไม่เลือกข้างต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่กับอดีต
หรือจะสร้างอนาคตอนาคตไปพร้อมกับพวกเรา
จะใช้ความรุนแรงทั้งทางกฎหมายและทางกายภาพใดกับผู้ชุมนุมก็เชิญ
พวกเรายืนยันสันติวิธีขั้นสูงสุดในการต่อสู้ครั้งนี้
และพร้อมจะยกเพดานการต่อสู้ทางสันติวิธี
แบบที่เคยยกเพดานด้านข้อเรียกร้องก็เช่นเดียวกัน
ขอให้เพื่อนร่วมขบวนราศดรเตรียมอุปกรณ์ป้องกันและดูแลจิตใจให้เข้มแข็งมุ่งมั่น
ต่อสู้เพื่อสังคมใหม่ของเราทุกคน
ส่วนการนัดชุมนุมใหญ่ของคณะราษฎรหกสาม
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนกลุ่มนักเรียนเลวค่ะหนึ่งในแนวร่วมกลุ่มราษฎรหกสาม
ก็ออกมาโพสต์รับลูกเลยนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีการนัดมวลชนชุมนุมทำกิจกรรมที่ราชประสงค์ในวันพรุ่งนี้
ก็คือวันนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่ม
โดยระบุบอกว่าถ้าสภาผู้แทนราษฎรรับบทไดโนเสาร์ไม่รับไม่รู้ไม่เปลี่ยนแปลง
นักเรียนอย่างเราก็จะเป็นอุกาบาทพุ่งชนความล้าหลังของผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
และนักเรียนจะพูดทุกเรื่องที่ไดโนเสาร์ไม่อยากฟังนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอติดตามนะคะ
การชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์รวมถึงข้อเรียกร้องต่างยังคงเดิมหรือไม่อย่างไรนะคะ
ส่วนเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่กลุ่มราษฎร หกสาม เขาบุกไปที่หน้าสตชเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยมีการแจ้งความไปแล้วนะคะ
อย่างเช่นทางกรุงเทพมหานครทางวัดปฐุมวันทางประชาชนรวมทั้งตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เห็นบอกว่ามีการเข้าไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะตำรวจยังเตรียมเสนอสารเพื่อพิจารณาให้เพิกถอนการประกันแกนนำ
เพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้าไปในพื้นที่การชุมนุม
ส่วนการเตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ตำรวจบอกว่าจะสั่งให้ฝ่ายปฏิบัติการเพิ่มความเข้มข้นในการบังคับใช้กฎหมายให้มากขึ้นค่ะ